คอแข็งเนี่ยนะเขาบอกว่าแข็งจนสามารถงอเหล็กได้
อะไรจะเก่งจะแข็งแกร่งขนาดนั้น

ในช่วงแปลก แหวก แปลกแหวก เอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

热撤撤，火火。

ที่ต้องบอกเลยว่าเขาทรงพลังมากมาย
โอ้โหแต่ว่าความสามารถพิเศษเขาจะมีอะไรบ้าง

สวัสดีครับลุงฝนครับ
โอ้โหตัวจริงเสียงจริง สวัสดีครับ แล้วจริงๆ
คุณลุงเนี่ยโชว์แบบนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
นี่ สี่สิบหก ก็กี่ปีครับ สี่สิบหก ปีดู

พอดีเดินทางไปปากีสถานก็มีจังหวะว่าง
ก็ไปฝึกฝึกแล้วสำเร็จแล้วก็มาแสดงให้ดูครับ
โชว์แรกครับคุณลุงครับที่คุณลุงจะโชว์ให้ผมดูคือโชว์อะไรฮะ
วิชาเดินเบาบนปากขวดครับ
คุณลุงกำลังเรียกกำลังนะฮะคุณผู้ชมฮะ
วิชาเดินเบาบนขวดครับ

เย้สำเร็จครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับลุงฝนจอมพลัง
ที่มีวิทยายุทธ์หลากหลายหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ซึ่งลุงฝนเขาก็ยังมีโชว์หวาดเสียวอีกหลายโชว์ด้วยกันนะครับ
มาถึงโชว์ที่สองกันแล้วชื่อว่าโชว์อะไรฮะคุณลุงฮะ
พลังฝ่ามือ ดับไฟร้อนจากธูปครับ

โอ้โหคุณลุงใช้ทูบกี่ดอกครับเนี่ย

ไม่ได้นับเนาะถ้าพร้อมนะฮะคุณลุง

นอกจากช่วยลุ้นความสามารถต้องช่วยลุ้นคุณลุงให้จุดไฟ
จุดติดแล้วจุดติดไวมากครับคุณผู้ชม
อะช่วยดับครับลองดูเอามือโอ้

มือพองนี่ลุงอาศัยความชำนาญครับ
ถ้าเผื่อไปเจอไฟไหม้บ้านที่ไหน

ความแหลมของหอกครับ อุ้ยแหลม แหลมฮะ พลังคองอเหล็กครับ
คืออาวุธจริงของจริง และคุณลุงตัวจริงฮะโอ้ยหอกไปที่คอแล้วครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยงอแล้วครับคุณผู้ชมงอแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห ทั้งทรงพลังทั้งหนังเหนียวแต่ละโชว์เนี่ยทำเอาผมหวาดเสียวจริงๆเลยล่ะครับซึ่งการโชว์แบบ
ค่อนข้างอันตรายนะครับคุณผู้ชม

แต่ด้วยใจรักการแสดงของลุงฝนเนี่ย

ทำให้เขาสามารถทำอาชีพแปลกแบบนี้
มาได้ยาวนานกว่าสี่สิบกว่าปีเลยทีเดียว
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละโชว์ของวันนี้

โอ้โหคุณลุงครับนับถือจริงเลยนะฮะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดต่อโชว์คุณลุงไปโชว์

ฟ้าฝนเหล็กแปลกพิสดารครับ
นี่นะครับโชว์ดีๆแบบนี้ต้องติดต่อแล้วนะครับ
แต่ว่าครั้งหน้าคุณผู้ชมครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เพราะว่าเรายังมีโชว์ดีจากคุณลุงอีกนะฮะ

อันนี้ต้องติดตามในแปลกแหวกเอ๊ะนะครับ